คุณยายวัยเจ็ดสิบสองปีท่านหนึ่งนะครับให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ว่าตกเป็นเหยื่อของร่างทรงนางซิ่มเหมือนกัน
แต่ว่าตอนที่นางซิ่มมาหลอกเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องร่างทรงความเชื่ออะไรนะฮะ
แต่เอาโฉนดที่ดินปลอมเนี่ยมาหลอกขอยืมเงินไปสี่ห้าแสนบาท
ตอนหลังเนี่ยมารู้ว่าเอ้า คนอื่นก็มีโฉนดเนี่ยที่เดียวกันแปลงเดียวกันเลยไปถามกรมที่ดิน
ที่ดินบอกโอ้โหโฉนดปลอมนะฮะถึงขั้นต้องขึ้นศาลฟ้องร้องกันนะฮะ
สู้คดีอยู่ห้าปีได้นะครับตอนนี้ได้เงินคืนหมดแล้วนะฮะ
พอได้ข่าวว่าเนี่ยมีคนถูกนางซิ่มเนี่ยหลอกเรื่องการเป็นร่างทรงความเชื่อต่าง
เงินไปสี่สิบสองล้านเนี่ยก็เลยมาขอเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม
ตอนนี้เท่ากับว่ามีสี่คนแล้วนะฮะที่เคยถูกนางซิ่มเนี่ยหลอกลวงนะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงคุณยายนะฮะ
เก้าอี้แบบนี้แหละคุยเขานะก็ลงทุนเรากราบตีนฉันเลยนะกราบตีนฉันเอาตีนมาลูบหน้าเอา
ตีนมาโทนให้บนหัวคุณคุณป้าหนูจะไม่ลืมคุณป้าเลยนะเอาตีนมาวางหัวเขาอะ
ไม่มีไม่มีเป็นคนธรรมดาต้องใช้โฉนดแล้วเพราะว่ามันแยะแล้ว
เขาก็ถนดมาให้แล้วเขาก็เอาเงินไปอีกเราก็ถือถนนก็เราก็ไม่รู้เลยนะ
เหมือนโฉนดจริงจริงเลยนะ เหมือนเป๊ะเลย ก็ไม่รู้นะว่าโฉนดเนี่ยเป็นโฉนดปลอม เหมือนจริงๆเลยก็พี่ดินก็ว่า มีผู้ที่ประสบเห
เจอกรณีกับนางซิ่มมากขึ้นเรื่อยนะครับคุณครินกระมุดโยธินก็ไปตรวจสอบมา
เราก็ต้องการทราบความจริงจากทางนางซิ่มเหมือนกันนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปชุมชนแห่งหนึ่งนะฮะที่ตะมนต์สาราแดงอำเภอบางน้ำเปรี้ยว
จังหวัดฉะเชิงเซาเป็นบ้านเก่าของนางซิ่มนะฮะ
ก็ไปพบว่าที่บ้านเนี่ยในหมู่ญาติญาติเองเนี่ยเขาก็กำลังมีการเตรียมงงเตรียมงานอะไรอยู่บางอย่างนะครับ
แต่เขาก็ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรนะครับ ก็ได้ไปเจอบ้านของผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะฮะ
หน้าบ้านเขียนว่าบ้านผู้ใหญ่รัฐกับบ้านหลำแก้วนะครับ
มีการทำบุญให้กับบรรพบรุษกันนะครับก็ไม่มีใครให้ข้อมูลนะฮะ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่ใส่แว่นนะคาดว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
บอกกับคุณควินผู้สื่อข่าวของเราว่า ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรนะครับ
แต่รออีกไม่นานเดี๋ยวนางซิ่มเนี่ยจะออกมาแถลงข่าว
ตอนนี้ใครอยากโจมตีเนี่ยให้โจมตีไปเลยเพราะนางซิ่มเนี่ย เตรียมทนายว่าจ้างทนายเอาไว้แล้ว

นี่ฮะก็อาจจะต้องรอแบบที่คุณพี่คนนี้เขาบอกอะ ค่ะ
ว่าเดี๋ยวนางซิ่มเขาจะออกมาแถลงข่าวนะฮะเราก็อยากทราบความจริงเหมือนกัน
อยากจะชี้แจงอะไรยังไงก็ได้นะฮะเราจะได้เป็นสื่อกลางฟังความทั้งสองฝ่ายให้นะครับ